ว่ามันเป็นยังไงครับ ครับวันนั้นวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เวลาประมาณ สิบนาฬิกา
แล้วก็ชุดปฏิบัติการที่สองของ สายตรวจของสถานีตำรวจภูธรหลังสวน

มีชาย ไฟช็อตตกจากต้นทุเรียนสูงประมาณ หกถึงเจ็ด เมตร ครับ
เมื่อได้รับแจ้ง ผมจึงได้แบ่งกำลังให้ควบคุมผู้ต้องหาอยู่ในรถสามคน
แล้วก็มีผมแล้วก็สิบตำรวจตรีภัทรพลหลิวปลอด ซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา

เมื่อไปถึงก็ดูบริเวณแล้วเป็นสวนทุเรียนซึ่งมีอายุประมาณ ยี่สิบ ปี
สูงมากประมาณ เจ็ดเมตรแปดเมตรถึงสิบเมตร
ดูบริเวณแล้วก็ พบชาย อายุประมาณ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ปี
ตกจากต้นทุเรียนโดนไฟช็อตแล้วก็มีอาการเกร็ง
ตัวดำเกรียมไม่เกรียม
ตรวจดูชีพจรก็ ไม่มีลมหายใจแล้ว
ตามที่ได้ ฝึกฝนมา ประมาณ ยี่สิบ นาที
ชายที่ผมปั๊มหัวใจก็เริ่มมีอาการฟื้น โดย เสมหะ
และขับออกจากปาก แล้วก็พร้อมกับมีลมหายใจออกมา

ผมจึงได้ ให้เขาตะแคงใบหน้า
เพื่อจะให้ขับเสมหะออกจากปาก
แล้วก็แจ้งให้ชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้เคียงที่วิ่งมามุงดู
ประมาณ สิบถึงยี่สิบ คนก็ให้ไปเอาช้อนมาเพื่อ ฮัดปาก
เพื่อจะให้เขาได้หายใจคล่องขึ้น

จึงได้ผลัดเปลี่ยนกับสิบตำรวจตรีภัทรพลหลิวปอด
แล้วก็ได้แจ้งให้ทางกู้ภัยของหลังสวน น้องสายัน
ก็ได้ รีบรุดไปที่เกิดเหตุ
แล้วก็ช่วยเหลือชายคนดังกล่าว
แล้วก็ทราบว่าตอนนี้ตัวเขารักษาตัวอยู่ที่

แล้วก็หลักสูตรทั่วไปที่ได้รับการฝึกฝน

ล่าสุดที่ได้ไปทำการฝึกฝนมาก็
ศูนย์ฝึกยุทธวิธีตำรวจกลางหนองสาหร่าย

เมื่อปลายปีที่ผ่านมาครับ
แล้วก็ยังทำด้วยความชำนาญมีความถูกต้องอยู่ตลอดเวลาไหมครับ
ภาวะภาวะฉุกเฉินที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เนื่องจาก ด้วย ความฉุกละหุกแล้วก็ความ เหตุซึ่งหน้า
ซึ่งอาจจะทำไม่ครบสมบูรณ์
เพราะว่ามีปัจจัยไม่เอื้อหลายอย่าง

มีความภาคภูมิใจไหมที่เป็นตำรวจด้วย

มีความชำนาญและก็เชี่ยวชาญในเรื่องการปราบปรามจับกุมในคดียาเสพติด

ผม รู้สึกว่า
ผมมีความภาคภูมิใจมากที่ได้ช่วยเหลือชีวิตคนที่ ตายไปแล้ว
แล้วก็กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้

สิ่งที่เราสามารถ ช่วยเหลือคนได้เนี่ยนะจากการฝึกฝนแล้วเนี่ย มาจากสาเหตุอื่นด้วยไหมฮะที่เราสามารถทำหน้าที่ได้อย่างดีอย่างวันนี้ฮะ
เพื่อนฝูง ครอบครัว คนที่เรารัก
เป็นปัจจัยหลักพื้นฐานในการที่จะให้ความช่วยเหลือเขาได้
และอีกอย่างที่สำคัญที่สุด มีพระอาจารย์ที่ผมคอยนับถือตลอด
ในวันเกิดเหตุเนี่ยขณะที่ผมช่วยเขาเนี่ย
ผมได้ดึงเอา กระเป๋าที่ใส่พระเป็นประจำเนี่ย
มีพระตังคล้ายหลวงปู่ทวด อาจารย์จำเนียน อาจารย์วงวัดน้ำรอบ
ที่นครศรีธรรมราชซึ่งเป็นบ้านเกิดของผมเนี่ย
ขอภาวนาให้ชายคนนี้ได้รอดได้รอดชีวิต
โดยผมเอากระเป๋าพระที่ใส่ประจำเนี่ยไปประคบไว้ที่กระหม่อมของเขา
แล้วก็ภาวนาในใจว่าขอให้ชายคนนี้ได้รอดชีวิต
ผู้ที่คอยฝึกฝนควบคุมตักเตือนหรือให้ความคิดเรานี้
ในช่วงชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้มีมีอย่างไรบ้างครับในฐานะที่เป็นตำรวจครับ
ผู้บังคับการตำรวจจังหวัดชุมพร
ได้ตระหนักอยู่เสมอถึงการฝึกฝนการใช้อาวุธ
การช่วยเหลือประชาชน การมีจิตใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
การมีน้ำใจในเสียสละในการปฏิบัติหน้าที่
โดยเฉพาะอีกท่านหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้คือ

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหลังสวน
ซึ่งได้ฝึกฝนบ่มนิสัยและก็
ให้ความเป็นกันเองกับผู้ใต้บังคับบัญชามาโดยตลอด

ท่านเป็นผู้สนับสนุนและก็ให้ความไว้วางใจมาโดยตลอดครับ
สุดท้ายนะครับในฐานะที่ เป็นตำรวจมานานเนี่ย
อยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆตำรวจบ้างครับ
พี่น้องตำรวจ ทุกคนได้ตระหนักถึง หน้าที่ในการป้องกัน
ในการปราบปรามจับกุมผู้กระทำความผิดโดยทั่วไปแล้ว
แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้คือ ภาวะผู้นำ
ภาวะผู้นำเมื่อเจอประสบเหตุ
ยุทธวิธีที่ได้ร่ำเรียนมาที่ได้ฝึกฝนมา
ตามที่พุทธได้ส่งตัวเข้าไปฝึกอบรม
ขอให้ตั้งใจแล้วก็จะได้นำมาใช้จริงเหมือนผมในวันนี้ครับ